มากันที่เรื่องมูเตลูกันบ้างดีกว่า
แต่วันนี้เราจะเพิ่มขั้นเพิ่มอีกสเต็ปไปหนึ่ง
คุณผู้ชมคนที่ดูทางหน้าจอทีวีและดูทาง

มันมีคงมีของเรื่องความลี้ลับเริ่มซูมเข้ามาเริ่มน่ากลัวแล้วนะคะอย่าบอกว่าตัวเองโดนของมานะ

นี่ธัญญาอาสยามก็มีเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เหมือนกัน

ถ้าใครเจอประสบการณ์นี้เม้นต์มาหน่อยเล่ามาหน่อยละกัน
งานเข้าจริงจนต้องออกโรงชี้แจงดราม่าร้อนเป็นการด่วนเลยนะคะ
ได้พูดถึงประเด็นที่ว่านักร้องนางเอกชื่อดังเล่นของ
แล้วไม่ยอมไปแก้โดนของมันเล่นกลับ
จนทำให้ชีวิตตอนนี้พังเกินเยียวยา
เออคุณผู้ชมดูซะก่อนจากที่โพสต์ไปประโยคนี้แหละ
เรื่องราวเรื่องนี้แหละกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต
คนอยากจะรู้อุ๊ยใครเล่นของอะใครโดนของเข้าอะ
ซึ่งชาวเน็ตบางคนนะก็คือคอมเมนต์ถึงน้องธัญญาเลย

ไงเขาบอกเคยเป็นคู่กับเบิ้ลปฐุมราช
เขาเป็นนางเอกด้วยเหรอคะอะไรอย่างนี้มันก็โยงไปธัญญาหมดเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิคุณผู้ชมล่าสุดทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
น้องรถเบ้นของเรา เออเดินทางไปสัมภาษณ์น้องธัญญา ค่ะ

ย่าเนี่ยเปิดใจเล่าให้ฟังตอนที่เห็นข่าวอุ๊ยพี่หนูตกใจมากเลย
คิดว่าอุ๊ยเป็นเธอจริงเหรอเฮ้ยใช่เราหรือเปล่า

เขาอาจจะเห็นว่าเป็นสายมูชอบลงหน้าทองอย่างนี้ไง
ทำพิธีต่างอะไรแบบนี้เขาก็เลยอาจจะเป็นภาพจำตรงนั้น
ซึ่งยอมรับว่าเคยโดนคนทำของใส่จริง

น้องพูดเลยน้องเล่าให้น้องรถเบ้นฟังเลยเออ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้ว
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวงเล็บไว้นิดหนึ่ง
ส่วนที่ยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ใช่นักร้องนางเอกเล่นของอย่างแน่นอน
และที่สำคัญชีวิตของหนูตอนนี้หนูไม่ได้พังนะพี่มีแต่ชีวิตดีขึ้น

ไปรำที่ไหนโอ้มีแต่คนเอ็นดูมีแต่คนเมตตา

จริงเราเคยโดนทำของใส่
ตอนนั้นก็คือแบบหนักมากหนักมากในเรื่องของทั้งนอนไม่หลับ
ทั้งเรื่องของเงินเงินทองทองคือตอนนั้นยอมรับว่าชีวิตแบบแย่มาก
ไม่น่าจะใช่หนูไม่ไม่น่าจะใช่หนูเลยเพราะว่าตอนนี้ชีวิตคือดีมาก
อย่างที่เขาเขียนบอกว่าคือเหมือนคนคนนั้นทำของแล้วของตีกลับ
แล้วตอนนี้ชีวิตพังคือตอนนี้ชีวิตเราดีมาก
แล้วเราไม่เคยไปทำของใส่ใคร
โทษนะคะ ตอนนี้ชีวิตไม่ได้พังค่ะชีวิตปังมาก
มากปังปุริเย่ปุปุปุทำอะไรก็บอกว่ามีแต่เงินเข้ามามีแต่คนรักคนเมตตาคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าแป๊บนึงนะหกถึงเจ็ดปีที่แล้วโดนทำของใส่เนี่ยน้องเพิ่งเข้าวงการใหม่ว่ะ
ใช่ตอนนั้นอยู่อาสยามใหม่เลยนะคะ
แต่ว่าช่วงเบรกนะคะเพราะว่าช่วงแบบว่าออนทีวีใหญ่ๆมันเป็นตะยา

เรื่องโดนของผ่านไปมาที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
ได้สวยหวานแหววแต๋วจ๋ามาก
อย่างที่รู้กันว่าตอนนี้กำลังคบกับหนุ่มหล่อชาวลาว

มีภาพหวานออกมาให้แฟนได้ติดตามตลอดเลย
จนมีข่าวมาว่าอุ้ยตอนนี้อาโล่อะ
ได้ขอสาวธัญญาแต่งงานแล้วหรือเปล่าเออน้องธัญญาบอกว่าอุ้ยพี่
ยังไม่ถึงคันนั้นยังไม่ถึงซำนั้น
อาจจะเป็นแบบฟิลแบบพูดคุยกันเล่นอะไรอย่างนี้
ถ้าฉันแต่งงานไปแล้วเอ้ยเธอจะมาขอฉันหรือเปล่า

แต่ถ้านะถามเรื่องแพลนชีวิตก็คือ
ความฝันอยากแต่งงานมีครอบครัวตอนอายุประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ตอนนี้ก็ขอทำงานใช้หนี้บ้านใช้หนี้รถไปก่อนละกัน
ส่วนเรื่องอื่นค่อยว่ากันค่ะไปฟังเสียงน้องจ้ะ
คุยค่ะเรื่องนี้ก็คุยกันตลอด
แล้วเราก็เหมือนแบบอยากสร้างอนาคตไปด้วยกัน
คือหนู อยากแต่งงานช่วงอายุ๒๐
แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หนูพูดมาตั้งแต่ช่วงอายุยี่สิบต้นเลยนะ
ว่าหนูแพลนชีวิตแบบนี้
นะคะตอนนี้ชีวิตปังไปเลยค่ะ